เป็นเรื่องเศร้าบนท้องถนนอีกเหมือนกันกำลังหาคนรับผิดชอบอยู่
คุณผู้ชมน่าจะจำได้กรณีที่คุณยายท่านหนึ่งเรียกรถแท็กซี่
แล้วรถแท็กซี่ปาดมาอย่างเร็วเพื่อที่จะมารับคุณยาย
มอเตอร์ไซค์หักหลบแท็กซี่ไปชนคุณยายได้รับบาดเจ็บสาหัสเนี่ยค่ะ
วันแล้วที่เราตามหาล่าสุดแท็กซี่คันนี้
มอบตัวแล้วนะคะคุณผู้ชมเนี่ยปัญหาคือเขาอะขับไปเลย
ไม่ได้หันมาเหลียวดูหรือว่าช่วยเหลือคนเจ็บ
ทั้งนั้นที่ตัวเขาเป็นต้นเหตุนะคะล่าสุดเนี่ย
คนที่เขาขี่มอเตอร์ไซค์คือนายทัชชัยสุธาบุญเนี่ย
ก็เข้าร้องทุกข์กับพนักงานสอบสวนสนบางขุนเทียน
บอกแท็กซี่ปาดหน้าทำให้รถเขาเสียหลักแล้วไปชน
คุณยายพรได้รับบาดเจ็บสาหัส
วันนี้ที่สอนอบางขุนเทียนค่ะ
นายอนุรักษ์กระจ่างโฉมอายุห้าสิบห้าปีคนขับแท็กซี่เขียวเหลืองคันนั้น
ก็เดินทางเข้าพบพันตำรวจโทกิติศักดิ์บุญเสริมศักดิ์สารวัตรสอบสวนสนบางขุนเทียน
มอบตัวและรับทราบข้อกล่าวหาค่ะ
นายอนุรักษ์อ้างว่าวันเกิดเหตุ
เห็นยายพรยืนอยู่ข้างถนนแล้วก็โบกมือเรียกรถเขา
จังหวะนั้นเปิดไฟเลี้ยวซ้ายเพื่อที่จะเข้าริมถนนจอดรับยาย
แต่ปรากฏว่าได้ยินเหมือนเหมือนมีรถเกิดอุบัติเหตุ

ด้วยความตกใจแล้วตอนนั้นก็มืดด้วยนะคะ
เนี่ยค่ะจนกระทั่งเขาได้เห็นภาพคลิปจากเหตุการณ์
ถึงรู้ว่าที่มันเกิดเหตุการณ์นั้นขึ้น
เป็นเพราะว่ารถของเขานั่นแหละ
ผมก็ขับมาก็มีคุณยายก็โบกมาปกติอย่างเงี้ยนะ
ผมก็เปิดไฟเลี้ยวแล้วก็เลี้ยวเข้ามาทีนี้มอไซค์เข้ามามาเร็วมาข้างหลัง
ผมก็มองไม่เห็นนะ อ๋อคือคือมอเตอร์ไซค์มาเร็วมาก
คุณลุงเปิดไฟอยู่สักพักหรือยังอะคะ
ข้างผมแล้ว อ๋อเปิดไฟเข้าซ้ายแล้วใช่ไหม
คือคือมันไม่ได้แบบไม่ได้เปิดแบบกระทันหันเลี้ยวกระทันหันนี้
ไม่ใช่ใช่ไหมคะ ตอนนั้นลุงไม่ได้จอดเหรอครับ?
ตอนที่ตอนนั้นผมก็ตกใจอะเนาะเพราะว่าผมคิดว่ารถผมไม่ได้ชนไม่ได้อะไรเลย
ก็มืดด้วยอย่างเงี้ย แท็กซี่เขาบอกเขาเปิดไฟเลี้ยวแล้ว
แต่ว่าคนขี่มอเตอร์ไซค์บอกเขาไม่เห็นค่ะเขาอยากจะให้มารับผิดชอบด้วยค่ะ
เขาบอกว่าเขาตกไฟเข้าแล้วน้องเห็นไหมคะ ไม่มีครับไฟไม่มีเลยครับ
ถ้ามีไฟต่อให้มีไฟช่วงระยะขนาดนั้น กระชั้นชิดอะเนอะ
เป็นใครก็หลบไม่ได้ครับ ก็ไม่ถึงไม่ถึง สิบเมตรครับ ประมาณกี่เมตรคะ
ประมาณห้าเมตรด้วยซ้ำ แล้วแท็กซี่คือกระทันหันเลยใช่ไหมที่ปาดเข้ามา
ใช่ครับ มันไม่มีตบไฟไม่มีอะไรให้เห็น ตอนนั้นไม่มีตบไฟกันเลยครับ
มาเร็วไหมคะแท็กซี่เอง มันก็มาพอพอกับผมนะครับ
แต่เหมือนลักษณะน่าจะตบแล้วเข้าเลย
เรื่องนี้คนเคราะห์ร้ายก็คือคุณยายนะคะ
ทางตำรวจบอกว่าดูจากกล้องวงจรปิดแล้ว
พบว่าพฤติกรรมคนขับแท็กซี่มีความผิดนะคะ
ก็แจ้งข้อหาขับรถประมาทกับคนขับรถแท็กซี่
แล้วก็ข้อหาไม่หยุดรถให้การช่วยเหลือด้วยนะคะ
ส่วนวินมอเตอร์ไซค์เนี่ยถ้าตรวจพบภายหลังว่ามีความผิด
ก็จะถูกแจ้งข้อหาประมาทร่วมด้วยเช่นกันค่ะ